อย่างที่เราทราบกันนะคะแกงหม้อใหญ่
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะให้สองคนเนี่ยพูดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือลำนั้นนะคะ

กลายเป็นว่าพระอาจารย์อุเทนรวมถึงโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
มาแถลงข่าวคือลักษณะพูดถึงความไม่สบายใจในการทำหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดน
สรุปแล้วไม่ได้ขึ้นเขากระโจมไปทุดงบนเขานะคะ
ทีนี้นอกจากพระอาจารย์อุเทนแล้วที่พูดถึงเรื่องของความไม่สบายใจ
แล้วร้องเรียนไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร้องเรียนไปถึงผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
เมื่อวานนี้ทั้งโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตก็ได้มีการพูดด้วยนะคะ
ก็ตั้งคำถามไปเยอะแล้วค่ะพวกผมเนี่ยเป็นผู้ทรงศิลป์
ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ตอนไปที่ด่านเนี่ยโอ้โหก็ถือปืนนะ
อืม ตำรวจต่อชะดอเนี่ยแล้วก็มีการขับรถปาดหน้า
มีการสะกดรอยตามต่างคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเย็น
ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนออกมาชี้แจงและอธิบายเรื่องนี้หมดแล้วนะคะ
เอามาดูโยคีโรเบิร์ตก่อนโยคีโรเบิร์ตเมื่อวานนี้
คือนอกจากจะร้องขอความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาแล้วเนี่ยนะคะ
โยคีโรเบิร์ตบอกว่าการเดินทุดงเนี่ยถือว่าสำเร็จนะสำเร็จในแง่ไหนอะ
สำเร็จก็คือสามารถถอดรองเท้าเดินบนเขาได้แล้วก็เท้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ฝ่าเท้า
ครับ ทำให้เป็นแผลผู้พองมีรอยแตกทำให้มีเลือดไหลในบางช่วงระหว่างที่เดินธุดงค์
นี่คือความสำเร็จสำหรับการทุดง ในความหมายของโยคีโรเบิร์ตนะคะ ครับ
ทีนี้โยคีโรเบิร์ตบอกต่อบอกว่าอยากร้องขอความเป็นธรรมว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
บนเรือทั้งห้าคนเนี่ยขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของกฎหมาย
ครับนะคะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ โดยส่วนตัวนะครับผม
ผมขอไม่ฝากอะไรถึงตำรวจโดยตรงนะครับแต่ว่าก็ฝากถึง
ส่วนของกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนของการสืบค้น
ข้อความเป็นจริงหรือต่างนานาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากให้ปฏิบัติ ต่อ ผมและปอหรือ คนต่างๆห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ให้มันเหมาะสมตามมาตรฐานนะครับตามครรลองต่างๆที่ควรจะเป็นนะครับ
อย่าให้มันมากหรือว่า เกินกว่าส่วนที่มันจำเป็นจะต้องควรจะทำครับ
คืออยากให้ปฏิบัติกับผมพร้อมกับคนบนเรือทั้งห้าคนเนี่ย
แบบ ถูกต้อง นะคะก็คือตามกระบวนการของกฎหมายนั่นแหละ อืม
แต่ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะทีนี้โยคีปอโยคีปอว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าคำมั่นสัญญาที่ผมเนี่ยเป็นลูกผู้ชาย
คือก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคุณไปบนเขากระโจมเนี่ย
แล้วจะข้ามไปฝั่งเมียนมาหรือเปล่า เออจะหนีหรือเปล่า จะหนีหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่หลบหนีไปไหนนะคะ
แต่ที่มาเนี่ยคือใจบริสุทธิ์จริงคือต้องการปฏิบัติธรรมนะคะ
ส่วนทางด้านกฎหมายหากตำรวจจะมีการแถลงปิดคดี
พวกเขาทั้งห้าคนก็จะออกมาแถลงทุกเรื่อง
แล้วก็ตอบทุกคำถามรวมถึงหลักฐานต่างที่โซเชียลมีการคาดเดาขึ้นมาด้วย
เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครสอบถามพวกเขาเลย
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจจะมีการแถลงปิดคดี
ผมก็พร้อมจะชี้แจงทั้งหมด

ครอบครัวของคนบนเรือก็ถูกใจเป็นอย่างมากค่ะ อยากให้ฟังทางผมด้วยครับ ผมขอเรียนแบบนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย เราเคยให้ข้อมูลจากการโหนกระแสว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อีกหลายมุมอีกหลายมิติ อีกหลายคำถาม ที่เราไม่เคยตอบ หลักฐานที่เกิดจาก TikTok ก็ดี หลักฐานจากการประเมินก็ดี หลักฐานจากการคาดคะเนก็ดีทำให้คนหนึ่ง
ที่เราเดินทางไปทานอาหารกับเพื่อน แต่วันนี้ผมพี่โรเบิร์ตและเพื่อนบนเรือ เรากลับเป็นจำเลยของสังคม
เรายังอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ

วันนี้เราตั้งใจมาปฏิบัติ
ขอเวลาให้เราได้ปฏิบัติ
และถึงเวลาที่ข้อมูลตามหลักฐานทางนิติเวศ

ข้อมูลที่ปรากฏทางหลักฐานชี้ชัด
ผมขอให้คำมั่นสัญญาตรงนี้ครับ
คือถ้าเกิดว่าฟังซุ่มเสียงของ ปอแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็แสดงว่ารอผลทางนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้บอก

หรือว่าอยากจะให้ส่วนบุญถึงคุณแตงโมจริง
คุณไม่ต้องบวชเลยพูดความจริงออกมา
ครับ แล้วอย่างที่เราเห็นมันจะมีหลักฐานต่าง ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นคลิปที่ว่ามีการตีหัวบนเรือหรือเปล่า
หรือว่าคลิปการกระทำที่จ๊อปเนี่ยโยนอะไรลงทะเลหรือเปล่า

สิ่งพวกนี้ไม่เคยได้ฟังจากโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตเลยว่า

ซึ่งนักข่าวเองก็พยายามถามนะ นะฮะ ใช่ฮะ เอออะ